ถึงเรื่องของการเล่นพนันอยากให้ดูคลิปนี้ค่ะ
มีชาวบ้านจากบ้านกลางหมู่หนึ่งตำบลเหล่าแดง

บอกว่าเนี่ยมีการเล่นการพนันในสถานที่ราชการ
เขาระบุเลยนะว่าที่สำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลเหล่าแดง
เล่นทั้งไฮโล เล่นทั้งไพ่ก็เลยบอกว่าตรวจสอบหน่อยไปดูคลิปกันค่ะ อ่า ความไม่ต้องจ่ายเอาไว้ค่าไอติมเลย
โอ้โหนี่กลางวันแสกเลยนะ

นี่ไพ่นี่ไฮโลนี่โอ้โหเงินทอง
ใช่ คือตัวแทนชาวบ้านที่เขามาร้องเรียน
แล้วก็เอาหลักฐานอันนี้มาให้ดูเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ไปยื่นเรื่องร้องเรียนที่ศูนย์นำรงธรรมกระทรวงมหาดไทย
ยื่นเรื่องร้องเรียนโดยตรงที่กระทรวงมหาดไทย
ซึ่งเป็นต้นสังกัดของเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ยื่นเรื่องมาแล้วบอกว่าตรวจสอบหน่อยเอาผิดหน่อย
ข้าราชการเจ้าหน้าที่พนักงาน อืม รวมถึงนายสุภโชครัตโน
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเหล่าแดงและผู้บริหารและสมาชิกอบต.
ปล่อยให้มีการเล่นการพนันในสถานที่ราชการแบบนี้
เอาผิดตามกฎหมายด้วยเขาบอกเขาไปร้องเรียนเอาไว้หมดแล้วครับ
นักข่าวก็ไปสอบถามเรื่องนี้จากนายสุภโชครัตโน
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเหล่าแดง เขาก็บอกว่าก็ยอมรับแหละ
แต่สถานที่ไม่ชัดเจนมันอาจจะไม่ใช่ภายในสำนักงานนะคะ
เขาบอกว่ามันอาจจะเป็นร้านกาแฟตรงข้ามอบต.
อาจจะเป็นการสังสรรค์ของสมาชิกอบต.
ไม่ได้เล่นกันเป็นประจำระหว่างการทำงานเล่นพนันนี่มัน
มันสามารถเล่นไม่ประจำได้ด้วยเหรอ มันเล่นไม่ได้เลยนะแล้วก็
แต่ก็ไม่รู้มันร้านกาแฟเหรอมันก็ไม่น่าจะใช่เนอะ
ก็ไม่แน่ใจเขาบอกว่ามันอาจจะไม่ใช่ภายในสถานที่ทำงาน
ครับ แล้วก็บอกว่าคือตัวนายสุภโชคเนี่ย
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าตอนนี้กำลังจะมีการเลือกตั้ง
ก็เลยอาจจะมีคนกลั่นแกล้งร้องเรียนเรื่องนี้เข้าไป
แต่เรื่องนี้ตัวเองก็ยินดีนะยินดีให้ผู้บังคับบัญชา
ตรวจสอบข้อเท็จจริงค่ะ กิจกรรมมีอะไรบ้างครับ
แต่เรื่องที่เกิดขึ้นถือเป็นความผิดเฉพาะตัวของคนที่ทำผิด
เล่นการพนันที่ดื่มสุราในสถานที่ราชการ

ไม่เห็นอะพอมาตรวจสอบศูนย์ดำรงธรรมก็ตั้งเรื่องขึ้นมาตั้งเรื่องขึ้นมาก็เป็น
รายงานแล้วก็ ก็ต้องแจ้งสองหน่วยคือหน่วยงานส่วนกลางที่อยู่ที่นี่ก็คือท้องถิ่นจังหวัดท่านก็ต้องตั้งชุดออกไปสืบตรวจสอบนะซึ่งจะมีรวบรวม
จะไม่ถึงขั้นแต่ว่าความผิดโดยคุณสมบัติของตัว

มีคุณสมบัติ ขัดต่อความสงบเรียบ
ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีก็เลยบอกว่าตอน
ระหว่างรวบรวมพยาหลักฐานทั้งหมดนะคะเดี๋ยวให้ทางท้องถิ่นทั้งอำเภอทั้งทางจังหวัดเนี่ย
รวบรวมหลักฐานมาถ้าหากว่าคนที่อยู่ในคลิปเป็นข้าราชการ
ก็ต้องมีการลงโทษทางวินัยแน่นอนหนึ่งเรื่องแล้ว
แต่ถ้าหากว่าเป็นประชาชนทั่วไปไปใช้สถานที่ตรงไหนอันนี้ไม่รู้
ก็ต้องตรวจสอบอย่างละเอียดว่าใครเป็นใครบ้างในคลิปอะไรแบบนี้